สมุทรสาครกันครับรอปภเนี่ยไม่รู้อีท่าไหนกัน
นะครับถูกเพื่อนเอาอิโต้ฟันหัวโพะตายในป้อมยามเลย
นะครับคุณผู้ชมฮะเขาคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
และเรื่องงานล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เอาไปทำแผนครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ป้อมยามหน้าโกดังแห่งหนึ่ง
หลังเกิดเหตุตำรวจสพย่อยบางน้ำจืดนะครับกับแพทย์เวร
กู้ภัยนะครับไปตรวจสอบด้วยกันพบศพนายอำนาจยากิจอายุสี่สิบแปดปี
เป็นรอปภของบริษัทแห่งหนึ่งเป็นชาวเพชรชบูรณ์ครับ
เขาอยู่ในสภาพนอนหงายจมกองเลือดอยู่ในห้องยามมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมที่ศีรษะ
แล้วก็ที่มือขวาอีกหนึ่งแผลใกล้กันเจอมีดอิโต้เปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุรู้ชื่อเลยนายอุดรจ่าเดชาอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวขอนแก่น
เป็นรอปภบริษัทเดียวกันนี่แหละครับนะฮะหลังก่อเหตุหนีไปก่อน
นายสมพงศ์สิมมาทองเพื่อนรอปภที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
คนตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเข้างานกะกลางคืนด้วยกัน
ทำงานเฝ้าโกดังแห่งนี้มาโอ้โหนานแล้วนะสามสี่ปีแล้ว
ที่ผ่านมาก็เคยมีปากเสียงทะเลาะกันแหละเรื่องเรื่องงานนะครับ
แต่ก็พอจะเคลียร์กันได้กระทั่งเมื่อวานนี้มีปัญหากันอีกครับคุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่อยู่ในป้อมยามแล้วมีปากเสียงดังออกมาเลย
ดังออกมาจากป้อมเลยผู้ก่อเหตุคว้าอีโต้ครับ
ปกติเนี่ยจะเอามาถางย่านะฮะแถวนั้นแต่คราวนี้ฟันผู้ตายครับ
ฟันผู้ตายแล้วสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องงานฮะ
เขาก็ใช้ได้อยู่แต่มันจะเสียเรื่องอย่างคือเขาเป็นคนแบบเขาเอาเปรียบเอาเปรียบเพื่อนอะไรอย่างนี้
ก็แบบเวลาไปควงเวรเขาก็ไปแต่ก่อนใคร
แล้วก็เข้ามาทีหลังนะให้คนนี้เขาอยู่รอนี่เขาอยู่รอ
ล่าสุดตำรวจเข้าจับตัวนายอุดรได้แล้วนะครับ
ตามหมายจับสารจังหวัดสมุทรสาครในข้อหาฆ่าผู้อื่น
คนไปดูด้วยนะฮะโดยเฉพาะนางณัฐนันเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเธอเสียใจมากแล้วช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ นายอุดรในสีหน้าเรียบเฉยหลังทำแผนก็พูดกับผู้สื่อข่าว
สั้นบอกขอโทษ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวกลับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักส่วน
สาเหตุผู้ต้องหาสารภาพเองบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยมาใช้แฟ้มเอกสารตี
ตีเขาก่อนเขาเลยบันดาลโทษะ
ส่วนสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวและปัญหาเรื่องงานนั่นแหละ
สำหรับศพของนายอำนาจนะครับญาติก็จะรับกลับไป
ทำพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะ